ดุมากดุจริงค่ะคุณผู้ชมที่สระบุรีนะคะนายกอบตหนองแขมค่ะกับรองนายกนะคะ
คือไม่พอใจปพหนองแขมกับประหลัดอบตค่ะคุณผู้ชม
ตัดหน้าเอาถุงยางชีพที่จะแจกให้กับคนที่กักตัวโควิดไปแจกตัดหน้า
ไม่พอใจถึงขั้นที่ว่าจะยิงใส่กัน

อะ

ช่วยด้วยหมอ
ยิงสองตัวแหละ
มึงหนีทำไมนักเลงหนีใหม่ นักเลงหนี

ไปด้วยสิ
ช่วยด้วยหมอ หมอช่วยด้วย เรื่องราวใหญ่โตถึงจะขั้นฆ่ากันตายแบบนี้
คือต้นเรื่องมันมีแค่ว่าแย่งตัดหน้ากันจะช่วยเหลือประชาชนเหรอ
ประสงค์จะออกนามแต่ประสงค์จะออกเงินไม่รู้
โอ้โห ค่ะ
คือเอาอย่างนี้คุณผู้ชมในคลิปเนี่ยบางคนไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะงง
นะคะสองฝ่ายฝ่ายแรกเนี่ยคือตัวนายกอบตหนองแข
มกับรองนายก รองนายกเนี่ยเป็นลูกเขยของนายกนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็
คือประหลัดอบตหนองแขมซึ่งเป็นผู้หญิงและเป็นคนถ่ายคลิปนี้กับผู้ชายใส่เสื้อกั๊
เห็นไหมคะเป็นปพหนองแข็มป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะฮะ
คนละฝ่ายกันนะคะเห็นไหมคะที่เจ้าตัวเนี่ยรองนายกออกเรียกป๋าก็
คือห้ามพ่อตาของตัวเองเนี่ยอย่าเอาปืนมายิงเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้ว
เอาปืนออกมาเอาปืนออกมาจากเบาะรถตรงนั้นนะคะแล้วเห็นไหมกำลัง
จะยิงแล้วผู้ชายที่เป็นปอพของหนองแขมเนี่ยลักษณะ
จะชักปืนออกมาด้วยผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปเห็นท่าไม่ดีค่ะคุณผู้ชม
วิ่งหนี เออวิ่งหนีแต่ เสียงหลงเลยนะเมื่อกี้
แต่ก่อนที่จะวิ่งหนีเห็นไหมคะปพ.

มีเรื่องกับเขาขับรถออกไปก่อนเลย
ปล่อยให้ผู้หญิงที่เป็นประหลัดอบตอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวไม่ได้ก็เสียวสิค่ะคุณ
ต้องวิ่งหนีค่ะไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ

รอด้วย เออ หมอช่วยด้วย หมอช่วยด้วย เออนะคะ จะไปคนเดียวไง

สุดท้ายแล้วตอนจบของเรื่องนี้คือไม่มีใครตายนะคะ

ที่สำนักงานอบตน้องแคมอำเภอหนองแคร์

ช่วงสายของวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ทีมข่าวแหมเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ

นายกอบตเนี่ยชื่อว่าฟักชาติศรีดา
เราพยายามไปหาแต่ไม่อยู่
ท่านบอกว่าท่านป่วยเพราะว่าได้รับวัคซีนมาก็เลยลากลับบ้าน
ส่วนสมนึกซึ่งเป็นคู่กรณีแล้วก็เป็นปพ

อ้าว ทั้งฝ่ายไม่อยากให้ข้อมูลสอบถามใคร
ก็เปิดประตูหน่อยไม่มีใครเปิดประตูให้นะคะ

คนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุ
ฝ่ายปพน้องแข็มกำลังจะขนถุงยางชีพ

มอบให้กับชาวบ้านที่กักตัวโควิด
จังหวะนั้นรองนายกอบตเสื้อขาวเมื่อสักครู่นะครับ

เดี๋ยวจะให้พ่อตาก็คือเป็นนายกอบตหนองแข็ม

พอไม่พอใจก็เลยโตเถียงกันขึ้นนะคะ
รองนายกอบตจังหวะนั้นก็โทรตาม
พ่อตามาก็คือตัวนายกอบตหนองแขมนะครับ

เอาปืนขึ้นมานี่นี่ใต้เบาะรถตรงนี้แหละที่ซ่อนปืนไว้นะคะ ครับ

คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าทั้งสองฝ่ายนั่นแหละพอกัน
สินเสมอกันหัวร้อนด้วยกันทั้งคู่นะฮะ
ทั้งคู่จริงแล้วเนี่ยมันมีอะไรลึกแล้วก็ซับซ้อนมากกว่านั้น
ตรงไหนรู้ไหมคะ จริงแล้วทั้งสองฝ่าย ยังไงฮะ
เขามีปัญหาค้างเก่ากันมา อ๋อมีหน้าล่ะ
ระหว่างตัวนายกอบตกับตัวประหลัดอบต.
ซึ่งเป็นผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปนี้
ที่อยู่ตรงนี้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ตอนที่ตัวประหลัดอบตวิ่งไปขอความช่วยเหลือเนี่ย

คืออบตอนามัยเขากำลังประชุมกันอยู่นะคะ
ได้ยินเสียงประหลัดผู้หญิงวิ่งตาตื่นมาเลย
ขอความช่วยเหลือแล้วตอนที่ขอความช่วยเหลือ

ทีนี้ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยท่านก็สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น

หลังจากนั้นนายกอบตก็วิ่งตามมา
ก็เลยพยายามที่จะบอกห้ามบอกใจเย็น

แล้วก็แยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
แต่เราเห็นปืนที่มือนายกอยู่

เก็บแล้วเก็บแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่ามีเก็บหรือไม่เก็บแต่ว่าณเวลานั้นพี่ไม่เห็น
พี่ไม่เห็นมีปืนนะณเวลานั้นไม่มาถึงพี่ไม่มีปืนแล้ว
แล้วทางประหลัดเองแกได้บอกไหมว่าโดนไล่ใจ
คือถามแล้วไม่พูดก็รู้ว่าพอคนหนึ่งวิ่งมา
เราก็ต้องไปเบรกเพื่ออีกทางหนึ่งไม่ให้เขามาเจอกันก็แค่นั้นเอง

มีไม่มีคือถึงมีถึงไม่มีเนี่ยพี่ก็มั่นใจนะว่าแบบ
ไม่มีใครทำพี่ที่นี่เพราะว่าเราไม่มีศัตรูอะไรอย่างเงี้
เราไม่มีศัตรูแล้วเราสามารถพูดได้ทุกฝั่ง
เราเราแบบไม่ได้อะไรค่ะฝั่งไหนเลยอะไร
คุณผู้ชมทีนี้มันแปลกไหม
แค่จะแบบแจกถุงยังชีพแล้วถึงขั้นว่าต้องแบบชักปืนมายิงกันเนี่ยนะคะ

เพราะเราไปถามผู้กำกับสพนแคร์นะคะพันธุ์ตำรวจเอกสถิตสังประภัยค่ะ
ท่านบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ
ฝั่งตัวนายฟักซึ่งเป็นนายกอบต.
กับฝั่งตัวประหลัดอบตหนองแขม
ก็คือคุณรัตนาพรธีสุระเนี่ย

ฝ่ายตัวประหลัดอบตน้องแข็มเนี่ย
เคยไปร้องเรียนต่อปปชสระบุรี
ให้ตรวจสอบเรื่องของการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างสนามฟุตซอล
ซึ่งครั้งนั้นปปชได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา

ก็เลยทำให้ทั้งคู่ไม่ถูกกัน

มีการเรียกสอบปากคำพยานต่างแล้วนะคะ
ส่วนปืนทั้งสองฝ่ายที่ต่างคนต่างชักออกมาเนี่ย

แล้วคุณเอาปืนออกมาแบบนี้ในที่สาธารณะมันควร